วันนี้มีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยมากับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพด้วยกัน
คือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์โดยสารของเอกชน
เขาทำหน้าที่ในการผลิตข่าวให้กับทีมข่าวของช่องเจ็ด

กำลังจะบินเพื่อไปรับผู้สื่อข่าวของช่องเจ็ด
เพื่อจะขึ้นบินสำรวจพื้นที่น้ำท่วม
แต่ยังไปไม่ถึงผู้สื่อข่าวเนี่ยรอที่สนามบินขอนแก่น

อย่างที่บอกค่ะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย

สภาพนี้แบบแหลกเละแบบไฟลุกไหม้เลยนะฮะ
ผู้เสียชีวิตสี่คนเนี่ยนะฮะ
ยังต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลด้วยนะ
เพราะไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครเป็นใครนะครับ
เฮลิคอปเตอร์ของบริษัทเอกชนนะครับ
ตกอยู่ที่นาข้าวของพื้นที่บ้านหูลิงหมู่๒
ตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้เสียชีวิตสี่ศพก็มีนายเสกสรรวันนาเป็นนักบินนะครับ
มีพันธุ์ตำรวจเอกสินสมุทรสินเพธาเป็นผู้ช่วยนักบิน
นายสมเนาน้อยสกุลและนายรณกิจเพชรนินเป็นผู้โดยสารนะฮะ
ทั้งหมดก็เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุหลังจากที่เครื่องตกกระแทกพื้น
ผู้เสียชีวิตสองคนติดอยู่ในเครื่องนะฮะอีกสองคนเนี่ยร่างกระเด็นออกไปนอกตัวเครื่อง
แต่ถูกไฟเผาลุกไหม้เกรียมทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงศพไปแล้วนะครับ
เพื่อรอการผ่าพิสูจน์ ตรวจพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็เล่าเหตุการณ์นะครับบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเขาก็ได้ยินเสียงนะฮะ
แล้วก็เห็นด้วยนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินมานะฮะแล้วมันบินต่ำกว่าปกตินะครับ
ก็เลยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นเฮลิคอปเตอร์บินต่ำจากพื้นดินแค่สี่สิบเมตรเอง
บินวนไปวนมาอยู่สองรอบ แล้วอยู่ไอ้เสียงเครื่องของเฮลิคอปเตอร์ที่เขาได้ยินอะ
มันก็ดับเงียบกลางอากาศไปเลย แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็พุ่งลงไปตกที่กลางทุ่งนา
ไฟลุกท่วมเลยนะฮะชาวบ้านเขาก็รีบวิ่งเข้าไปกัน
วิ่งไปดูที่ตัวเครื่องเผื่อจะช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในเครื่องได้
ปรากฏว่าพอไปถึงเฮลิคอปเตอร์มันระเบิดครับ ค่ะ
ก็ต้องออกมากันนะฮะแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วสี่ศพด้วยกัน
แล้วจุดที่ตกลงไปเนี่ยก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปแค่ประมาณสี่ร้อยเมตรเองนะคะ

ว่าที่ร้อยตรีไอยาลาบมากผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นบอกว่า
จากการตรวจสอบร่วมกับหอบังคับการบินนะคะ
อากาศยานลำนี้ได้วางแผนการบินในเส้นทางสระบุรีขอนแก่น
หอบังคับการบินก็ได้รับแจ้งจากสนามบินต้นทางนะคะ
ในการขอลงจอดที่สนามบินขอนแก่น
ในส่วนของลานจอดเฮลิคอปเตอร์ตอนเก้าโมงเช้า
แต่ก็ขาดการติดต่อไป

ตอนนี้กรมท่ากาศยานประสานส่งหน่วยสอบสวนอากาศยานประสบอุบัติเหตุ
ให้ไปถึงสนามบินขอนแก่นตอนบ่ายสองโมง
แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกุล
ก็ได้เดินทางไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ

ลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยเป็นของเอกชน
เพราะว่าถูกเช่ามาเพื่อปฏิบัติงานข่าวของทีมข่าว
เหี่ยวข่าวเจ็ดสีของช่องเจ็ดนะคะ ครับ

อย่างที่บอกว่าจะไปรับนักข่าวที่สนามบินขอนแก่น
นักข่าวรออยู่จะไปรับเพื่อขึ้นบินไปทำข่าว
แต่ก่อนถึงสนามบินขอนแก่นเจ็ดสิบกิโลเมตรค่ะ

ก็ผู้สื่อข่าวของช่องเจ็ดที่กำลังจะไปรับก็คือ
คุณนัทธพงศ์มูฮมัติหรือว่าคุณเบิร์ต
ก็บอกว่ากำลังรอมารับแหละที่สนามบินขอนแก่น
จะไปทำข่าวสังเกตการณ์พวกน้ำท่วมพื้นที่ภาคอีสาน
บินสำรวจอะไรพวกนี้ โพสต์เฟซบุ๊กนะคะวันนี้

เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน

ก็ทำงานกันมาเป็นสิบปีฮะ